จะพาไปดูต้นไม้ประหลาดอีกแล้วค่ะ
คราวนี้ทั้งต้นแล้วก็ทั้งใบเนี่ยนะมันออกมาเป็นสีเหลืองทอง
ทั้งที่ความเป็นจริงเนี่ยมันควรจะเป็นสีเขียวค่ะ
ที่เห็นอยู่นี่คือต้นลิ้นฟ้าหรือต้นเพกานั่นเอง
ลักษณะลำต้นนะตั้งตรงสูงประมาณหนึ่งเมตร
บริเวณลำต้นด้านล่างไปจนถึงปลายต้นมีสองสีนะ
ด้านล่างจะเป็นสีน้ำตาลผสมกับสีแดงเลือดนก
ส่วนที่เหลือยาวขึ้นไปจนถึงยอดรวมทั้งกิ่งก้านสาขามาเนี่ยจะเป็นสีเหลืองทอง
กิ่งของมันเนี่ยนะจะแยกออกจากลำต้นออกมาเป็นสามกิ่ง
มียอดอ่อนที่แตกใบออกมาเป็นหกยอด

สำหรับต้นนี้นะคะอยู่ใน พื้นที่บริเวณสวนหลังบ้านของคุณลุง จำลอง คัมภีร์ พจน์อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี อะไรครับผมครับ แล้วปกติมันจะเป็นต้น แบบไหนครับ

นี่เขาให้ดูเลยนะปกติมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้

อีกด้านหนึ่งเห็นไหมมันเป็นสีแปลกประหลาดไม่เหมือนกัน
จริงลุงก็บอกเหมือนกันว่าไม่เคยเห็นต้นเพกาสีเหลืองทองแบบนี้มาก่อน
ทั้งที่ต้นอื่นมันก็เป็นสีเขียวทั่วไป
ต้นไม้ทั่วไปกว่าลำต้นสีน้ำตาลใบสีเขียวใช่ไหม
ลุงบอกต้นนี้มันน่าจะแปลกประหลาดแหละ
ก็เดี๋ยวจะลองไปเสี่ยงโชคดูตามความเชื่อ
แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าลุงจะไปเสี่ยงแบบไหนยังไง
แต่ที่แน่มันก็สร้างความฮือฮาให้กับคนที่ไม่เคยเห็น นะแต่พูดถึงคุณประโยชน์ของ ครับ
บ้าน ทานเป็นยาได้ ชาวอีสานหลายคนนะบ้านดิฉันเนี่ยเวลาจะทานฝักเพกาก็จะเอาไปเผา อืม อ๋อเหรอ เออ
แล้วก็ไปลอกลอกตัวที่มันเผาดำออกทาน
กรุบกรับอร่อยเป็นยาสมุนไพร
แต่ต้นนี้มันยังเล็กไปยังไม่มีฝัก
ต้องรอดูต้องรอดูว่าโตขึ้นมาแล้วมันจะเป็นปกติหรือเปล่า

ลองดูว่ากันไปเรื่องราวของต้นไม้แปลก